ชาวไทยทั้งประเทศนะคะให้ความสนใจแล้วก็ติดตามความคืบหน้าว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวเนี่ยจะจบลงอย่างไร
นี่ค่ะด้านหลังของเราสามคนนะคะสิบตำรวจตรีตีนผีอ่วมคดีท่วมห้าข้อหาหนักนะคะ
ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายขี่รถบิ๊กไบค์เลนขวาสุดชนคุณหมอคุณหมอตาคุณหมอกระต่ายชนท่านเสียชีวิตตรงทางม้าลาย นะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ
คุณหมอกระต่ายอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ นี่
นะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่เขายืนอยู่นะ นี่ส่วนเสื้อน้ำเงินนั่นก็
คือสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกเป็นตำรวจคอฝตำรวจชุด
ควบคุมฝุงชนค่ะที่เป็นคนขี่บิ๊กไบท์แล้วไปชน
คุณหมอกระต่ายคุณหมอจสุแพทย์อนาคตไกลนะคะก็
ลงกราบแบบนี้ก้มลงกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอ
กระต่ายขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สิบตำรวจตรีนรวิทย์บอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยผมเปลี่ยนเลนทาง
ขวามามองไม่เห็นคุณหมอกำลังเดินข้ามถนน นี่ เนี่ยค่ะกล้องวง
จรปิดกล้องนี้แหละคุณผู้ชมนะคะที่บรรยายภาพเหตุการณ์ทั้ง
หมดว่าเกิดอะไรขึ้น และเห็นไหมคะตรงทางม้าลาย นี่คุณหมอกำลัง
จะเดินข้ามแบบนี้นะคะเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศได้เห็น
คลิปนี้กันไปแล้วนะคะนี่นี่จังหวะนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเขามองไม่เห็น
คุณหมอกระต่ายก็มองไม่เห็นแล้วสิคุณมาเลนขวาสุดอะมอเตอร์ไซค์ค่อย

ขอให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายคุณพ่อก็คือนายแพทย์อนิรุธสุภวัจริยกุล
เป็นคุณพ่อของคุณหมอกระต่ายบอกว่าเอาจริงนะลึกแล้วพ่อไม่ได้โกรธแค้น
เพียงแต่รู้สึกเสียใจว่าทำไมอุบัติเหตุแบบนี้
มันเกิดขึ้นตรงทางมาลายแล้วมันเกิดกับลูกสาวของคุณพ่อ
คุณพ่อมีลูกสองคนเป็นจักษุแพทย์ทั้งคู่นะคะคุณพ่อเองก็เป็นจักษุแพทย์นะคะ
คุณหมอกระต่ายเนี่ยท่านเป็นคนเก่งและมีความสามารถมากเพิ่งจะได้งาน
แล้วรู้ไหมคะที่น่าเศร้าใจคืออะไร กำลังรอรับบรรจุ
เข้าเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือหลักๆ
ถ้าตามลำดับความสำคัญก็จะรักษาคนที่เป็นตำรวจก่อน
ครอบครัวของตำรวจและประชาชนคนทั่วไป
แล้วเนี่ยค่ะคนที่ทำคุณหมอเสียชีวิตก็คือตำรวจนะคะ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมโอ้โหพ่อบอกเศร้ามาก
เป็นวันเกิดของคุณหมอกระต่ายแล้วทุกปีเขาจะร้องเพลง
คุณพ่อมีลูกสาวสองคนแล้วนึกถึงหัวอกคุณพ่อไหม
ปีนี้แทนที่จะจุดเทียนให้ลูกเป่าเค้ก
กลายเป็นต้องมาจุดทูบไหว้ศพลูกตัวเอง
ลูกสาวสองคนเดินตามรอยพ่อหมดเลยนะ
เป็นคุณหมอรักษาตาเหมือนพ่อทั้งสองคนเลย
นี่แหละค่ะคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าคือตอนนี้เป็นห่วงว่า
คุณกระต่ายหรือว่าคุณหมอกระต่ายจะเป็นห่วง
ก็เลยไปจุดทูปบอกลูกว่าให้ลูกไปอยู่ที่สุขสบายตลอดไป
เดี๋ยวพ่อจะดูแลแม่กับน้องเองนะคะ
คุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอุบัติเหตุครั้งนี้
คืออุบัติเหตุจริงเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์
ถ้าเกิดว่าดูผิวเผินก็เหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ
ชนคนตายทั่วไปแต่ มันไม่มีความคืบหน้า
เพราะอะไรรู้ไหมคะกลายเป็นว่าเพื่อนหมอของคุณหมอกระต่าย
ต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านโซเชียลมีเดีย

คือเพื่อนตายไม่มีใครรู้ แล้วเจ้าหน้าที่ไม่แจ้งเหรอ ใช่ค่ะนี่ไง
แล้วสิ่งที่มันเป็นตลกร้ายคืออะไรอะกล้อง
ตำรวจบอกว่าเป็นของเอกชนเดี๋ยวต้องไปขอต้องทำเรื่อง
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคนที่ชนคนตายนะคะ
แล้วสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
ที่ต้องสูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพหนึ่งคนไป
เพราะความประมาทของตำรวจนายนี้
แล้วรู้ไหมคะมีการเปรียบเทียบโอ้โหฟังแล้วจี๊ดหัวใจเหมือนกันนะคะ
รู้ไหมคะว่าคุณหมอหนึ่งคนอันนี้ชาวเน็ตบอกนะ
คุณหมอหนึ่งคนรักษาคนป่วยเป็นแสนเป็นล้าน
แต่คุณเนี่ยเป็นตำรวจควบคุมฝุงชนคุณทำคนเจ็บมาเท่าไหร่
นี่ตอน ที่ คือเปรียบ เทียบอันนี้อาจจะไม่ถูกใจตำรวจนะ

ใช่นะคะแล้วมีการร่วมติดแฮชแท็กเมื่อสักครู่

แฮชแท็กเข้าไปแล้วนะคะเพื่อไว้อะไรให้กับคุณหมอกระต่าย
ก็คือแพทย์หญิงวรลักษณ์สุภวัจริยกุลนะคะเป็นจักษุแพทย์นะคะ
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กตำรวจมีไว้ทำไม
ตำรวจมีไว้ทำไมติดเพื่ออะไรคะ
ติดเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
แล้วอยากให้ตำรวจคือที่มีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์รักษากฎหมาย
กลับกลายเป็นว่าคุณทำผิดซะเองคุณทำผิดกฎหมายซะเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
แล้วเห็นไหมคะชนคนตายตรงทางม้าลายด้วย
คือต้องบอกว่าตอนนี้ในโซเชียลร้อนระอุกับแฮสแท็ก
บอกไปว่าตำรวจมีไว้ทำไมเพราะล่าสุดมีเพื่อนหมอของหมอกระต่าย
เอาข้อมูลไปโพสต์ว่าคุณหมอกระต่ายเนี่ยนอนเป็นศพไร้ญาติ
อยู่โรงพยาบาลในสองชั่วโมงเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
เพราะตำรวจเนี่ยเอาข้อมูลหลักฐานเอกสารบัตรประชาชนเก็บไว้ที่สอนอ
ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อยาดไม่ได้มารู้ว่าเป็นหมอกระต่าย
เพราะมีคนโทรไปถามว่าหมอกระต่ายอยู่ไหนไม่ยอมไปเข้าเวร
ถึงได้รู้ว่าศพของหมอกระต่ายอยู่ที่โรงพยาบาลและคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตแล้ว
เนี่ยค่ะ มากนะ นี่มันเจ็บปวดสำหรับคนที่เขารู้จักแล้วก็เนี่ย
แล้วที่สำคัญนะคนไข้ที่รักษากับหมอกระต่ายเขาเสียใจ
เพราะเขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะกลับมามองเห็นด้วยการรักษาของคุณหมอกระต่าย
คุณหมอกระต่ายนี่เก่งมากนะคะคือเรียนหมอมาหกปี
แล้วเรียนเฉพาะทางจตุแพทย์อีกประมาณสี่ปีนะคะ
แล้วเรียนลึกไปกว่านั้นอีกสองหลักสูตรในประเทศไทยมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ

สูญเสียบุคลากรสำคัญไปนะครับนะฮะ
แล้ววันนี้วันเกิดของคุณหมอกระต่ายซะด้วย

ในส่วนของเรื่องของทางคดีมาว่ากันที่ทางคดี
บ้างคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะพนักงานสอบสวนได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้ว
เพราะมีคนตั้งคำถามว่าตำรวจนายนี้เนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่าแต่ผลการวัด
ปริมาณแอลกอฮอลเป็นศูนย์ครับนะฮะก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับ
แต่เขาโดนข้อหาห้าข้อหาหนักหนักเลยเหมือนกันขับรถโดยประมาท
และการกระทำนั้นเป็นเหตุให้เฉียวชนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเพราะขับขวาสุดเลย
สี่ไม่ปฏิบัติตามเคลื่อนหมายบนทาง
ก็คือคุณไม่หยุดรถให้คนที่อยู่บนทางมาลายข้าม

และสุดท้ายพรบรถยนต์ฝ่าฝืนการใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปี

โดยสิบตำรวจตรีนรวิทย์รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ
ทางด้านผู้กำกับการสอนอพญาไทยท่านพันตำรวจเอกบวรพบสุนทรเลขาบอกว่า
กรณีนี้ความผิดชัดเจนไม่สามารถยอมความได้
เรื่องของรายละเอียดการให้ปากคำอยู่ในสำนวนหมดแล้ว
และยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็แจ้งข้อหาแน่นอนไม่ได้ปล่อยปะละเลย
ตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกต
แต่สังคมกำลังวิจารณ์ตั้งแต่เมื่อวานว่า
เอ๊ะทำไมตำรวจถึงปล่อยตัวตำรวจที่กระทำความผิดไป
โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันตัวเลย

ตำรวจชี้แจงว่าเขามอบตัวเอง

แต่เดี๋ยวมีการนัดสอบสวนสอบประคำเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้า

ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วทุกคนต้องทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ

คนคนไปเปรียบเทียบกันกับแม่ค้าขายไข่ นี่ไง
ที่ถูกตำรวจจับแล้วต้องเอาเงินหนึ่งแสนบาทมาประกันตัว
คำถามคือตำรวจนายนี้ทำไมไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว

พนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมหลักฐาน
ผลการตรวจพิสูจนศพของคุณหมอกระต่าย
ผลการตรวจสภาพรถภาพจากกล้องวงจรปิด
ส่งอายการเพื่อสั่งฟ้องต่อสารต่อไป

ที่เป็นรถที่ตำรวจนายนี้ขับไปไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนติดอยู่

แล้วก็มีความเสียหายที่บริเวณด้านหน้าไฟก็แตกด้วยทั้งหมด

แล้วตามที่บอกไปว่ารถที่เอามาขับนั้น
เป็นรถของกลางที่จับมาแล้วเอามาขับหรือเปล่า
ในเรื่องนี้นะฮะทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาน

เขาซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้มีการนำรถของกลางไปแอบใช้
ตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตแต่อย่างใด
เอาเอกสารการซื้อมาแสดงให้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อที่จะทราบว่าเป็นรถที่ถูกต้อง
หรือเป็นรถจดประกอบหรือเป็นรถประเภทไหน
เพราะไม่มีทะเบียนและไม่ยอมเสียภาษีประจำปี
ความคืบหน้าทั้งหมดเดี๋ยวทางด้านของโฆษกบรชน.
จะมีการแถลงชี้แจงอีกครั้งในวันนี้

ค่อยตอบนะครับเพราะว่าเห็นว่าสีข้างเนี่ย

มีคนจากหลากหลายแวดวงวงการนะฮะ
แสดงทัศนะกับการจากไปของหมอกระต่ายบอกว่า

ต่อให้จะเป็นใครก็ตามทีแต่ว่ารอบนี้

อย่างดรชัชชาติชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพ
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ใหญ่มากนะครับ
สะท้อนถึงความไม่ปลอดภัยในการเดินทางในการข้ามถนนในการข้ามทางม้าลาย
ถ้าหากเป็นต่างประเทศทางม้าลายคือพิกัดศักดิ์สิทธิ์
ต่อให้คุณเป็นรถใหญ่ต่อให้คุณเป็นรถเล็กมาจากไหนก็ตามที

เห็นคนอยู่บนทางม้าลายแตะเบรกมาตั้งแต่ปากคลองตลาด
แต่เบรกตะไกลเลยฮะเพราะนี่คือพิกัดศักดิ์สิทธิ์ของคนใช้ถนนฮะ
แต่บ้านเราประเทศไทยโอ้โหยังจะชนคนที่อยู่บนทางมาลายให้ได้
และที่สำคัญพอมีรถคันไหนเนี่ยจอดให้เราเดินข้ามถนนทางอะไร
เราต้องขอบคุณมันเหรอจริงไม่ต้องขอบคุณเป็นเรื่องของมัน
ที่ต้องจอดให้เราข้ามเพราะนี่คือทางม้าลาย
ดรชาติชาติว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวคงต้องหารือกันในภาคส่วนกรทมในภาคส่วนของประเทศต่อไป
ส่วนอีกท่านหนึ่งดรเอสุชัชวีนี่ก็ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรทมเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องนี้ต้องหาวิธีแก้ปัญหา เพราะว่าถนนบนอารยประเทศเนี่ย
อย่างทางมาลายมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสิทธิของคนใช้ถนน ครับ
แต่สำหรับบ้านเราประเทศไทยกลับกลายเป็นพิกัดอันตรายไปซะอย่างนั้นนะครับ
ส่วนพี่ดี้นิติพงศ์หอนาคนี่นักแต่งเพลงชื่อดัง
หยุดรถให้คนหรือจักรยานข้ามถนนบนทางม้าลายเนี่ยมันจะเป็นจะตายกันนักเลยเหรอ

ส่วนคนในแวดวงเดียวกันกับหมอกระต่ายอย่างหมอโอ๊ค
หมอโอ๊คสมิทบอกแพทย์หมอโอ๊คสมิทคือแพทย์โรงพยาบาลสมิติเว
สุขุมวิทย์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของหมอกระต่ายฮะ
และเสียดายต่อวงการแพทย์ที่สูญเสียบุคลากรจักษุแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญไปก่อนวัยอันควรนี่หมอโอ๊ค
ส่วนหมอเจี๊ยบเพื่อนกัน เพื่อนกัน
หมอเจี๊ยบเนี่ยแพทย์หญิงละละนากล้องธรณิน
บอกเป็นเพื่อนกันกับหมอกระต่ายก็โพสต์ภาพคู่กับหมอกระต่ายนะฮะ
คือการจากไปของเพื่อนรักโพสต์ผ่านไอจี

ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจนแก่กระโหลกกะลา
แต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป

เป็นเพื่อนกัน พูดแล้วขนลุกเลยจากไปแล้วนะฮะ ค่ะ
มันจะโหดร้ายขนาดนี้โหดร้ายคืออะไร
คนที่เขาแสดงความอะไรคนที่เขาพูดถึงปัญหา
บนทางม้ารายไปไปมา
มีชาวเน็ตบางคนเฮ้ย ตำรวจรอวะ
มาชนเราได้ไหมไอ้เต้ามาชนฉันเถอะ

โลกโซเชียลมีเดียมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยฮะรอฮะไม่น่าโดนแบบนี้เลย
บางคนบอกเฮ้ยถ้าหล่อแบบนี้ชนใครก็ให้อภัยเขาไปเถอะ มาชน
มีคนถามต่อเอาไหมล่ะมาชนในคนที่มาเม้นต์แบบนี้
มามาเป็นคุณหมอ แต่ต้องใช้คำว่าพ่อเลยชนคนในครอบครัวคุณได้ไหม
ถ้าเป็นแบบนี้อันนี้คือความคึกขนองของคนในโลกโซเชียลมีเดียมากกว่านะฮะ
อย่าให้เรื่องของหน้าตาของคนที่ทำผิดมา
มาทำให้ก้าวข้ามผ่านความผิดที่เขาทำไป

ค่ะเรารอดูอยู่นะคะ
แล้วอย่ามาพูดว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะนะ
แค่เริ่มต้นก็รู้สึกว่ามันระแวงเราก็ระแวงแล้ว

รอดูเราตามกันต่อนะตามต่อแน่สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น